ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์

ความรักคนโสดจะถูกชะตากับคนเป็นม่ายหรือคนสูงอายุกว่า
คนเป็นม่ายก็จะได้พบรักใหม่
คนมีครอบครัวแล้วมีแนวโน้มแยกกันบ่อยครั้ง
ด้วยธุรกิจการงานหงุดหงิดขี้ระแวงหาเรื่องคนรอบข้าง
สุขภาพมีโรคเข้ามารุมร้าวหลายโรคแต่ไม่ร้ายแรง
แค่ทำให้รำคาญทำงานได้ไม่เต็มที่
สายตาเริ่มพร่ามัวมีปัญหาบางครั้ง
นำมาซึ่งอุบัติเหตุสะดุดหกล้มไม่ควรขับขี่ยานพาหนะ
การเงินไม่ค่อยดีต้องทำงานหาเงินมาชดเชยรายจ่ายเกือบทั้งเดือน
จะมีคนมาขอยืมเงินโดยตั้งใจจะไม่นำมาคืนแต่จะมีโชคจากการเสี่ยง
แม้จะไม่มากแต่ก็ได้หลายครั้ง
การงานงานเข้ามามากทำให้เหนื่อยตลอดปักหรือตลอดเดือน
มีปัญหาขาดแคลนวัตถุขาดเงินหมุนเวียนขนส่งล่าช้า
ทำให้งานสะดุดยังไม่มีความหวังเรื่องตำแหน่งการงาน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์